รวมทั้งเรื่องของสภาพอากาศไว้วางใจไม่ได้
คือตอนนี้ถ้าไปดูในหลายพื้นที่คือน้ำท่วมแล้วนะคะ
เพราะว่าฝนมันตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่ ยี่สิบหก

โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
เน้นที่ภาคกลางใกล้ใกล้กรุงเทพมหานครบางปูค่ะ
ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาคือตกต่อเนื่องค่ะ

ทำให้พื้นที่บางปูเกิดน้ำท่วมขึ้นมานะคะ
บางพื้นที่หนึ่งเมตรบางพื้นที่หนึ่งเมตรครึ่ง

รถยนต์จอดอยู่เฉยพังเสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมา
ต้องเอารถยกสูงเข้าไปสำรวจ
ช่วยเหลือคนที่ยังติดอยู่ในโรงงาน
เพราะว่านิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ย
มีโรงงานเยอะแล้วคนงานก็ออกไม่ทันเนี่ยนะคะ
ต้องเข้าไปช่วยนะคะเอาน้ำเอาอาหารไปให้ด้วย

หนักครับหนักครับนิคมบางปูหนักสุดในรอบห้าปีเลยนะ

รถบิ๊กฟุตก็คือล้อสูงใหญ่

เวลาที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยเขายังพูดเองเลย

มันเกือบถึงตรงราวที่จับประตูแล้วอะ

สูงกว่าหนึ่งเมตรประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร

ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าฝนตกลงมาทั้งคืนค่ะ
หมู่บ้านถนนหลายสายในพื้นที่สมุทรปราการ

ส่วนเขตนิคมอุตสาหกรรมบางปู

ทางโรงงานทางทหารทางเจ้าหน้าที่ปพ.

ต้องเอารถบิ๊กฟุตหรือว่ารถออฟโรดค่ะ

ออกมาส่งที่บริเวณแพร่กษา
ห่างจากจุดที่เกิดน้ำท่วมประมาณสองร้อยเมตร

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจเหมือนกัน
ที่เขตส่งออกนิคม

เขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่น้ำท่วมสูงที่สุด
ประมาณหนึ่งเมตรบางช่วงหนึ่งเมตรครึ่ง
พบว่าโรงงานหลายแห่งถูกน้ำท่วมข้าวของเสียหาย
รถยนต์รถจักรยานยนต์หลายคันคือเอาออกมาไม่ทันนะคะ

เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ของนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ตำรวจจราจรสภบางปูออกมาอำนวยการจราจรบนถนนสายหลักทางเข้านิคม
ทั้งสุขุมวิทย์พุทธรักษา
ก็ต้องปิดการจราจรบางจุดนะคะ
ไม่ให้รถยนต์ทุกชนิดเข้าไปในนิคมได้
ป้องกันปัญหารถเสียรถกีดขวางการจราจร
อาจจะส่งผลกระทบต่อการเข้าปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
จากการสอบถามพนักงานที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
เล่าให้ฟังบอกว่าน้ำมันเอ่อในช่วงประมาณตีหนึ่ง

ลักเข้ามาท่วมพื้นที่ประมาณตี๓
ก็คือใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเห็นด้านหลังไหมคะรถ
จมหมดเลยจมหมดเลยที่จอดรถนะคะ
ถือว่าเร็วมากพนักงานก็บอกแบบนี้นะคะ
พนักงานที่เข้ากะขับรถออกมาก็ไม่ทันเนี่ย
เป็นภาพนี้บางคันเล็กหน่อยก็
มิดหลังคาอีกนิดเดียวมิดหลังคาเกือบ มิดหลังคา
เจ้าหน้าที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูต้องเร่งระบายน้ำ
แต่ด้วยปริมาณน้ำในคลองสาธารณะที่มันระดับสูงเช่นเดียวกัน
ก็ไม่สามารถระบายน้ำออกไปได้จนถึงขณะนี้
ยังไม่มีวี่แววว่าน้ำจะลดลงนะคะ
อกจากนี้ทั่วสมุทรปราการน้ำท่วมขังหลายสายค่ะ

ส่วนเกษตรกรบ่อปลาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ปลาที่เลี้ยงไว้มันหลุดออกจากบ่อค่ะ
เกษตรกรแถวบางพลีเล่าว่าอยู่มาห้าสิบปีแล้ว

ที่ผ่านมาเวลาฝนตกหนักน้ำมันก็ไหลลงคลอง
แต่ครั้งนี้น้ำในคลองมันสูงมาหลายวันแล้ว
น้ำคือฝนที่ตกลงมาใหม่น้ำในคลองไม่หายไป

มันก็มาเกิดน้ำท่วมแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปดูนะคะเรื่องของการระบายน้ำ

เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีฝนตกลงมาเรื่อยนะคะ